เศรษฐีป้ายแดงวันนี้นะคะใบตองพาทุกคนมาอยู่ที่
ย่านพุทธมนตรสายหนึ่งค่ะ
วันนี้มาตามหาร้านข้าวต้มแห้งร้านหนึ่งชื่อว่า

เขาบอกว่าร้านนี้นะเป็นร้านข้าวต้มแห้งที่แบบให้เครื่องแน่น

เขามีเคล็ดลับอะไรยังไงที่กลายเป็นเศรษฐีป้ายแดงวันนี้

และนี่ก็คือร้านข้าวต้มแห้งสามพี่น้อง
ตั้งอยู่ริมถนนพุทธมนตรสายหนึ่งเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร
เห็นเป็นร้านเล็กริมทางแบบนี้เนี่ย
แต่วัตถุดิบที่ใช้แต่ละอย่างไม่ธรรมดาเลยล่ะครับ
เรียกว่าอิ่มคุ้มราคาเริ่มต้นแค่ห้าสิบห้าบาท
มีทั้งหมูเด้งหมูกรอบกระดูกหมูอ่อนทะเลคุณภาพเกินราคา
โดยเฉพาะข้าวที่กินเปล่าก็ยังมีรสชาติ
กับหมูเด้งสูตรพิเศษที่ใช้เครื่องปรุงนับสิบชนิด
ทางร้านการันตีว่าลองแล้วเนี่ยต้องมีซ้ำแน่นอน
ซึ่งเขาจะมีเคล็ดลับอะไรบ้างนั้นเราตามน้องใบตองไปกันเลยครับ

หนึ่งในเจ้าของร้านข้าวต้มสามพี่น้อง
ทีนี้หนูจะดูเครื่องต่างที่ใช้ในการทำข้าวต้มแห้งหน่อย

อันนี้จะเป็นหมูเด้งนะจ๊ะ

อย่างกระดูกหมูอย่างนี้วันหนึ่งใช้กี่กิโล
แม่ทำทีก็สิบห้าโล

แล้วหมูกรอบอะเขาบอกร้านนี้เด็ดที่หมูกรอบจนแบบ

ก็วันหนึ่งสองชิ้นก็แปดโล
แม่จำได้ไหมวันทั้งวันอย่างนี้ขายได้กี่ชาม

ธรรมดาจะมาเป็นข้าวหอมพนมรุ้ง

แม่แล้วไอ้สูตรการทำข้าวต้มแห้งแม่ได้มาจากไหนอะคะ
พอดีหลานเขาไปกินไปทานที่ภูเก็ตมา
แล้วหลังเขาก็เอามาปรุงแต่งให้

เคล็ดลับเรื่องราวของการทำข้าวไปแล้ว
เพราะว่าเมื่อกี้ที่ถามไปอะเครื่องต่างเนี่ย
อย่างหมูกรอบหมูเด้งอะไรต่างเนี่ย

ถ้าอย่างนั้นหนูขออนุญาตเลยวันนี้บุกมา
ล้วงสูตรการทำพวกหมูเด้งหมูกรอบของร้านแม่เลยนะ

ที่จะนำมาทำเป็นข้าวต้มแห้งรวมหมูกันแล้ว
เริ่มจากหมูเด้งที่ใช้เครื่องปรุงเยอะ
เรียกว่าแค่เห็นก็ตาลายแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
ซึ่งวิธีการทำจะเริ่มจากการนำกุ้งไข่ขาวน้ำเปล่าเกลือผงปรุงรสน้ำตาลทรายแป้งข้าวโพดผงฟูผงชูรสซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยพริกไทยป่นและน้ำมันพืช
ปั่นให้ละเอียดแล้วนำไปคลุกเคล้ากับเนื้อหมูบดจากนั้นนำไปตีอีกครึ่งชั่วโมง
เสร็จแล้วก็นำไปแช่เย็นไว้อีกหนึ่งคืนจึงจะสามารถนำมาใช้ได้
ซึ่งในขั้นตอนต่อไปจะต้องทำยังไงต้องให้เป็นหน้าที่ของพี่ตังน้องเขยของแม่บุญช่วยแล้วล่ะครับ
ถึงเวลาขั้นตอนที่หนูจะต้องลองแล้วครับผม

มันไม่ดังแบบพ่อทำอะ นั่นแหละ

ร้อยก็คือหลังจากนี้ก็ต้มไว้อีกครึ่งชั่วโมง

อีกหนึ่งวัตถุดิบที่จะต้องเตรียมนั่นก็คือหมูกรอบ
ซึ่งวิธีการทำจะเริ่มจากล้างหมูสามชั้นด้วยเกลือ
แล้วนำมาต้มทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมง
เมื่อหมูสามชั้นสุกเรียบร้อยแล้ว
ก็จะนำเหล็กแหลมจิ้มให้พลุนทั้งสองด้าน
จากนั้นใช้มีดบ้างส่วนหนังให้ลึกถึงเนื้อ

แล้วนำไปตากแดดไว้หนึ่งวัน
เพื่อให้หมูสามชั้นเนี่ยแห้งสนิท
แล้วจึงนำไปอบไว้อีกหนึ่งชั่วโมง
นำไปแช่ตู้เย็นไว้อีกหนึ่งคืน
ซึ่งก่อนที่จะนำมาใช้ก็ต้องอบอีกครึ่งชั่วโมง
จึงจะสามารถนำมาทอดเป็นหมูกรอบได้นั่นเองล่ะครับ

จะบอกว่าพ่อไม่ได้เอาหมูลงไปจุ่มเหรอ

ค่อยตีน้ำมันลาดไปเรื่อยฮะ

ตักน้ำมันราดไปบนหนังหมูด้านบนแบบนี้นะคะ

คือกรอบมากหนังพองขึ้นมาเลย

คือพ่อบอกว่าให้ดูเอาว่าถ้าเกิดสีมันเริ่มเหลืองทอง
แปลว่าได้แต่ดูสีนะคะ

เอาขึ้นแล้วเดี๋ยวลงอีกทีแบบนี้

โอ้ยดูดิหอมมาก

หมุน อุ้ยสีสวยมากเลยอะ
อีกหนึ่งวัตถุดิบที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ
กระดูกหมูอ่อนโดยที่เครื่องปรุงจะประกอบไปด้วย

ต้มไว้ประมาณยี่สิบนาที
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ซึ่งพอได้วัตถุดิบมาครบทั้งสามอย่างแล้ว

อันนี้อีกสามโหแม่ใส่เยอะอะ

กรอบกระเทียมเจียวอะไรอีกคะ
ต้นหอม ต้นหอม มา

เออแม่หนูว่าไข่ลวกน่าจะเป็นไข่ไข่แตก

ล้วงเคล็ดลับกันซะละเอียดยิบขนาดนี้
ก็เรียกว่าแต่ละวัตถุดิบที่ใช้เนี่ย

และต้องใช้ความพิถีพิถันในการทำจริงเลยนะครับเนี่ย
ต้มแห้งสุดอร่อยออกมาแต่รสชาติจะเด็ดอย่างที่เขาว่าไว้จริงหรือเปล่า
ต้องให้น้องใบตองไปพิสูจน์กันแล้วล่ะครับ

เมื่อกี้ที่เราไปทำกับแม่มาเนาะก็คือ
ข้าวต้มแห้งหมูรวมแบบเพิ่มไข่ลวกนะคะ
จานนี้หนึ่งร้อยบาท
เครื่องแน่นขนาดนี้หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ

รุบ อืม อร่อยอะ

คือมันเป็นกระดูกหมูอ่อนหมดเลยนะทุกคน
กระดูกอ่อนคือเคี้ยวได้เลยนะคะแล้วก็ไม่แข็ง

แต่มันเป็นหมูเด้งที่นุ่มแล้วเนื้อแน่น

แต่กรอบเหมือนกรอบนอกนุ่มในอะ

คล้ายกับกินแคบหมูที่มันทอดใหม่
มันจะมีความฉ่ำด้านในด้วยนะคะ

มีทั้งปลากุ้งและก็ปลาหมึกนะคะ

ไข่นะเพิ่มไข่ได้เหมือนกันนะคะ เครื่องทะเลเขาสดมากแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้มันจะเป็นเต้าเจี้ยวผสมซีฟู้ดมันจะมีความแบบเปรี้ยวหวาน
มันจะช่วยแบบชูรสของความเป็นทะเลขึ้นมา โอ้โห เรียกว่าอร่อยเครื่องแน่นไม่ผิดเพี้ยนจริงๆเลยนะครับ
แต่กว่าจะมาถึงวันนี้เรียกว่าแม่บุญช่วยต้องโดนมรสุมชีวิตที่โหมกระหน่ำเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
จากที่เคยเป็นแม่ครัวประจำอยู่ในโรงเรียนมากว่า ยี่สิบ ปี แต่เกิดเรื่องราวขึ้นมากมาย
แม่บุญช่วยผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นมาได้อย่างไรช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เมื่อก่อนทำงานอยู่ในไหนคะขออยู่ในโรงเรียนค่ะเป็นแม่ครัวเป็นแม่ครัวทำอาหารให้เด็กอนุบาลกับปฐม
ยี่สิบกว่าปี ยี่สิบกว่าปีพศสามเจ็ดเนี่ย โอ้นานเหมือนกัน เนาะคือมันก็ดูเหมือนว่าชีวิตมันก็ปกติเนาะ
ทำงานอยู่ในครัว แล้วก็ มีสามีที่ทำงานอยู่ในโรงเรียนเดียวกัน
มีขับรถอยู่ค่ะ อ๋อแต่มันก็มีอุปสรรคชีวิตเกิดขึ้นคือ ใช่ค่ะไปแต่กับพี่เลี้ยง
ถามก็ไม่รับพอนี้ผู้ปกครองคนนั้นเขาไปเจอห้องอาหารเขาก็จะถ่ายรูปมาให้ดู

ถ้าว่าเป็นชู้อะไรกันเขาจะไล่ออกทั้งคู่

แต่ตอนนั้นเสียใจมาก

ก็ไปเลยเขาไม่มานั่นเลย

ทีนี้แม่ก็มาประสบอุบัติเหตุอีกครั้ง

วิ่งไม่ทันก็ทับขาหัวไปฟาดพื้น
แล้วสลบไปอะไอ้น้องสาวไอ้คนที่ทำ
นึกว่าตายก็เรียกอยู่นั่นเราก็อยากจะพูดนะนะ

ห่วงลูกอะไรอย่างเงี้ยนะ ทับขาตรงไหนคะแม่

เนี่ยสองข้าง อ๋อยังมีรอยอยู่เลยอะสองข้างเลย

ทีนี้ก็เจอมรสุมชีวิตอีกหนึ่งอย่าง
ก็คือลูกชายใช่ไหม
ซี่เฉียวเขาขับมอเตอร์ไซค์

ก็ไปทำงานก็ไปปากข้างบ้านเขามั่ง
คือแปลว่าหลังจากอุบัติเหตุครั้งนั้นน่ะ
สมองได้รับความกระทบกระเทือนก็เลยทำให้ไม่สามารถ
อยู่กับแม่แม่ก็เลี้ยงไป
ทุกวันเนี่ยหนูบอกว่าถ้าแม่ตายทำไง
เขาบอกว่าถ้าแม่ตายเขาก็ตายตามแม่ว่าอย่างนี้
เพราะแม่เป็นแบบหัวใจ เขาเนาะ ใช่ตอนนี้ทุกวันนี้เขาก็อยู่น่ะอ่า
แล้วมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับลูกคนเล็กอีกบ้าง

ในคดียาเสพติด
ไง จะร้องทำอะไรไม่ได้ ทำไง

ประกันแล้วประกันออกมาประกันก็ติด

มา แม่มาเยี่ยม เขาบอกแม่ แม่ไม่มีตังค์แม่ไม่ต้องมาทุกเดือนหรอก
ก็ไม่ได้ไปเลยเขาไม่ให้เยี่ยมด้วย เขาไม่ให้เยี่ยมด้วย อืมแต่
ทั้งหมดทั้งมวลที่แม่ผ่านมาได้ก็คือกำลังใจจากลูกเลย
ใช่ไหมคะ ทุกวันนี้หนูจะรอคนเล็กออกมาแค่นั้น
โอเคสุดท้ายก็มีเหตุที่ทำให้แม่ต้องออกจากโรงเรียน

ก็พอดีหลานก็ชวนให้ไปขายข้าวต้ม

ช่วยหลานไปก่อนแล้วคราวนี้พอหมดช่วงโควิดแล้วเนี่ย
ปีนี้หลานก็บอกว่าอ่าอ่าเดี๋ยวอาไปหาที่นะ
ก็เลยหุ้นกันเนี่ยสามพี่น้อง
ร้านตรงนี้เปิดมาได้นานแค่ไหนล่ะคะแม่

เดือนแรกนะขายได้สี่ร้อยห้าร้อยวันแรก
พอเดือนสองเดือนสามก็ขึ้นสองพันบ้างสามพัน

คือคนที่เขาทำมาค้าขายเขาจะมีเครื่องยึดเหนียวทางใจ

เนี่ยแม่ก็เพิ่งนางกวักเนี่ย
ถวายข้าวผลไม้ อันนี้ที่ข้าวต้มมั่งที่

วันไหนก็ซื้อก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวถวายมั่ง
และวิธีการไหว้ที่แม่ทำนอกจากถวายอาหารผลไม้

อาทิตย์หนึ่งแม่จะจับเขาอาบน้ำ
อาบน้ำแต่งตัว อาบน้ำให้แม่นางกวัก อาบน้ำ

ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแม่เนาะ บางคนเขาก็ไม่เชื่อ

ผ่านเรื่องราวชีวิตเยอะมากเลยนะ
หนูเลยอยากให้แม่เนี่ยส่งกำลังใจต่อให้กับใครที่ดูอยู่
และรู้สึกว่าชีวิตตัวเองเจอกับปัญหา

คนที่กำลังที่จะท้อแท้นะอย่าท้อแท้นะให้เหมือนแม่เนี่ย
แม่บุญช่วยเนี่ยอดทนมาที่สุดแล้ว
เป็นจะยี่สิบปีแล้วเนี่ยร้านแม่นะเป็นข้าวต้มแห้ง
สามพี่น้องอยู่พุทธมณฑลสายหนึ่งนะคะ

หมูกรอบของแม่อร่อยเลิศนะคะ เปิดตั้งแต่ สามโมง
สองทุ่ม หยุดวันอังคารนะคะ ค่ะแวะมาอุดหนุนได้นะ แวะมาอุดหนุนแม่หน่อย
ค่ะ วันนี้ขอบคุณแม่มากเลยนะ ต้องบอกว่าแม่เข้มแข็งมากแล้วก็ ขยัน